ม้าก็มีเหมือนกันเออฮีกบกบฮีฮีกบกบเขาก็ฝึกมาสำหรับขบวนการที่
ให้กับม้าเขาได้เรียนรู้แล้วก็เอาไว้สำหรับแห่ หลอกคนเหรอ แห่

ฝึกม้าไว้หลอกคน แห่ไม่ใช่แห่ ฝึกม้าไว้แห่ เออ อ๋อ
เลี้ยงม้าแห่แล้วไปแห่นาคเฮ้ยเขามีวิธีการมีเป็นหมู่บ้านเลยนะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้ว ค่ะเราก็เลยมาบอกต่อคุณผู้ชมนั่นเอง

เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ
ฮู้แล้วบอกต่อ

ค่ะ อิ รา เตแกธรรมะมัวเอโหสัมมาสัมพุทโธ
วันนี้รู้แล้วบอกต่อจะไปร่วมขบวนแห่นาคไปรำหน้านาค
ไม่ใช่สิไปดูลีลาม้าแห่นาคที่เต้นพลิ้วไปกับเสียงดนตรี
สร้างสีสันให้กับขบวนแห่นาคมาตั้งแต่สมัยก่อน
และทุกวันนี้ก็ยังได้รับความนิยมไม่น้อย
แถมเป็นอาชีพสร้างรายได้ปีละหลายแสนอีกด้วยนะ
เรื่องดีแบบนี้รู้แล้วต้องบอกต่อครับ
อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
มีผู้เลี้ยงหมาแห่นาคอยู่หลาย

จ้อนเขาชานหมากหรือสุธินทองเนื้อแปดคนนี้แหละครับ
เป็นผู้นำในกลุ่มคุณลุงเลี้ยงม้าสวยไว้หลายตัวทีเดียว
การเป็นม้าแห่นาคก็ต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับ
นั่นก็คือต้องจิตใจดีรักเสียงดนตรีไม่ขี้ตื่นไม่เกเร
ก็เป็นม้าแห่นาคสุดเท่ได้แล้ว
โดยเฉพาะก่อนเข้าพรรษาบรรดาคนเลี้ยงหมาแห่นาคจะมีงานเยอะมาก
เพราะอาชีพนี้สามารถทำเงินเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้สบาย

ก็จัดแจงแต่งตัวให้ครบเครื่อง

เจ้าของม้าก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลย
ระหว่างนี้ก็ซ้อมเต้นเบา
รอเลิกงามยามดีที่จะได้แห่หน้ากันครับ
เจ้าเพชรพนมรุ้งคุกเข่าให้นาคก้าวขึ้นขี่หลัง
เมื่อนาคจัดท่านั่งที่สบายแล้ว
ลุงจ้อนก็ให้สัญญาณหมาแห่นาค
เพชรพนมรุ้งก็เริ่มขยับเต้นไป
ตามจังหวะเสียงเพลงอย่างสง่างามอยู่ในขบวนแห่นาค
อาชีพหมาแห่นาคถือเป็นอาชีพเก่าแก่ที่ทำกันไม่กี่เจ้าในประเทศไทย
งานก็แน่นทุกวัน
ในช่วงเทศกาลงานบวชทำให้มีการจองกันข้ามปีเลยทีเดียวนะ
แต่ถ้าจองไม่ทันก็มีม้าปลอมไว้คอยบริการ
เป็นทางเลือกสำหรับนาคที่ต้องการขี่ม้า

เลี้ยงอยากฝึกม้าแห่นาคหรือเอาม้าเพชรพนมรุ้งไปออกงานติดต่อลุงจ้อนม้าเต้นเขา
ชานหมากได้ที่เฟซบุ๊กหมาแห่นาคเพชรพนมรุ้งหรือโทรไปได้ลุงจ้อนยินดี

ยวได้ไงของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อ เย้เขามีฝึกม้าเอาไว้แห่แบบนี้เลยนะ
ผมลองคิดต่อไปนะก็คือเรื่องของการฝึกม้าไว้แห่ก็มีใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝึกมาเอาไว้สำหรับเล่นละครเล่นละคร

ก็คือเอาไว้เล่นละครเอาไว้ฉากบูธพระเอกขี่ม้า
ม้าโดนยิงตะแอะหรือว่าม้าออกรบใช่
แต่ถ้าม้าสตันในความเข้าใจผมเป็นอีกแบบ

สตันแบบนี้ไม่ได้อันนี้ตกใจ
แต่ถ้าแบบนี้น่าจะเหมือนม้าสตาร์ฟ
น่ากลัวคุณฝึกม้าเอาไว้แห่ก็มีแล้ว
เดี๋ยวดิฉันจะไปฝึกนางฟ้าไว้รำหน้านาคบ้าง

โทรมาได้ตอนนี้คุณได้สิทธิ์เรียนฟรีนะฮะ